มาติดตามประเด็นดราม่าของบ้านฉัตรบริรักษ์นะคะมีเรื่องมาให้ปวดหัวปวดเหตุกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยเขาเกิดอาการไม่พอใจรวมถึงตำหนิพระเอกหนุ่มหน้าหนวดของเราคุณบอยปกรณ์นะคะ
ที่ไปบอกความจริงว่าน้องวันใหม่เนี่ยไม่ใช่น้องแท้ๆในสายเลือดล่าสุดพระเอกคนดังก็ควงน้องวันใหม่มาร่วมงานอีเวนต์ต้อนรับวันเด็กแห่งชาติที่กำลังจะมาถึง
พร้อมกับออกมาเคลียร์ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าได้พูดคุยกับน้องวันใหม่มาโดยตลอดว่าความจริงคืออะไรคือไม่ใช่แค่ว่าจะมาบอกวันนี้ ป้างเดียว ไม่ใช่

ใช่ค่ะคือเขาค่อยบอกมาตลอดเพราะมองว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อน้องโตขึ้นก็ต้องรู้ความจริง
โดยตลอดเวลาที่ผ่านมาตัวน้องวันใหม่ก็รับรู้ตามภาษาเด็กว่าสถานสงเคราะห์เนี่ยคือบ้านหลังแรกและบ้านที่อยู่ปัจจุบันนี้คือบ้านหลังที่สองค่ะ
เราก็แค่บอกว่าเออเนี่ยวันใหม่ก็โตมาจากสองบ้านนะจากบ้านผมด้วยแล้วก็บ้านส่งเคราะห์ของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็นานๆทีก็พาเขากลับไปไปทำบุญบ้างไปเยี่ยมเพื่อนบ้างแล้วก็บอกว่านี่วันใหม่โตจากบ้านนี้นะ
ก็คุยกับแม่ครับคุยกับแม่แล้วก็คุยกับความจริงแล้วก็มีปรึกษากับพี่ที่อยู่ที่บ้านส่งเคราะห์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีดีกว่าแบบว่า ให้เขามารู้เองหรือว่าให้เขามารู้ทีเดียวเพราะว่าเข้าใจตามภาษาเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเขาโตขึ้นเราก็จะอธิบายให้เขาฟังมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่เลยครับไม่ได้ไม่ได้กังวลเรื่องนี้เพราะว่าเรารู้ตัวดีว่าเราทำอะไรแล้วก็สิ่งเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราได้บอกน้องได้สอนน้อง
หรือว่าวิธีของเรามันเป็นวิธีที่โอเคกับตัวน้องเพราะเรารู้เราเลี้ยงดูเขามาเรารู้ว่าเขาเป็นยังไง
นอกจากอัปเดตเรื่องน้องวันใหม่แล้วหนุ่มบอยก็ได้อัปเดตสถานะหัวใจให้ได้ทราบกันด้วยนะจ๊ะ
เจ้าตัวบอกว่าขอยืนยันคำตอบเดิมว่าตอนนี้โสดสนิทเย่

ตลอดบอยไม่เคยบอกว่าบอยมีแฟนเลยอะ
ใช่แต่บางทีก็แบบว่าแอบไปกินคงกินข้าวกับผู้หญิงอะไรอย่างนี้หลายคนก็จับจ้อง
ส่วนข้อความที่เจ้าตัวชอบไปเม้นแซวคู่รักดาราที่โชว์โมเมนต์หวานลงในอินสตาแกรมต่างเนี่ย
เจ้าตัวก็ตอบแบบขำว่าไม่ได้อิจฉาอะไรเขาเป็นคนที่ชอบแซวชอบแบบเล่นมุกอะไรแบบนี้อยู่แล้ว

ก็แซวผมก็ไปเรื่อยแหละ
คือความจริงแล้วมันก็ไม่ได้ว่าแซวต้องมาแซวประเด็นเรื่องความรักก็แซวทุกเรื่องแหละ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีประเด็นเรื่องความรักก็จะแบบ โดนหน่อยโดนหน่อยรำคาญนิดนึง
ไม่ได้เชิงอิจฉาขนาดนั้นแต่ว่าแบบเออก็เห็นแล้วก็แบบโหอะไรอย่างนี้
บางคนที่แบบชอบแบบส่งมาหาผมเองด้วยหมายถึงว่าไอ้ดาราที่มันมีแฟนเนี่ย มันก็ มันก็ชอบส่งมา อวดผมแกล้งผมมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเวลานี้เลยจริงคือแทบไม่มีตอนนี้ปวดหัวเหมือนกัน
เพราะว่างานงานเยอะตอนนี้ก็จะแบบไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย
นี่เขาไม่ได้ตอบแบบดาราว่างานเยอะงานเขาเยอะจริง
สำหรับหนุ่มบอยปกรณ์นะคะแล้วที่เข้าไปแซวเนี่ย
ไม่ใช่ว่าอิจฉาอะไรคือมันมีคนไปกระตุ้นกระตุ้นต่อมเขา
ส่งรูปไปเป็นคุณคุณหมั่นไส้ไหมส่งรูป
จริงนิสัยของเฮียบอยเป็นคนแบบนี้
แซวอยู่แล้วชอบแกล้งคนอยู่แล้วชอบอำด้วยที่สำคัญ ประมาณนี้ประมาณนี้
ก็น่ารักดีอะเนาะแบบเป็นโมเมนต์น่ารักกันไปนะคะ